ดูเรื่องนี้ก่อนครับท่านผู้ชมครับเป็นเหตุฆาตกรรมอำพรางที่เกิดขึ้นที่จังหวัดเชียงใหม่
ต้องบอกว่าดูจากลักษณะแล้วเนี่ยโหดเยี่ยมเหลือเกินนะฮะ
แล้วก็ไม่เคยเจอแบบนี้ที่ไหนมาก่อนด้วย นะผู้ หญิงคนหนึ่งครับใช่ นี่ค่ะ
นี่ฮะเห็นถังพลาสติกขนาดสองร้อยลิตรสีน้ำเงินนี่ไหมฮะอยู่ในจุดที่เป็นเมนเผาศพอะ
อืม นี่ครอบศพของผู้หญิงวัยห้าสิบเก้าปีในพื้นที่อำเภอดอยเต่าจังหวัดเชียงใหม่อยู่นะฮะ
คนร้ายเนี่ยคาดว่าพอลงมือฆ่าเขาแล้วเอาศพเนี่ย
มาไว้ตรงนี้เนี่ย อาจจะตั้งใจเอามาเผาอำพลางคดี นะแต่อุปกรณ์อาจจะไม่ครบ ค่ะ
ผู้หญิงคนนี้หายจากบ้านไปหลายวันนะฮะ
นี่เป็นเมนของสุสานบ้านสันบ่อเย็นในพื้นที่หมู่สองบ้านสันบ่อเย็นตำบลโปงทุ่งอำเภอดอยเต่าจังหวัดเชียงใหม่
หลังได้รับแจ้งเหตุนะฮะหลังจากมีคนมาเจอศพนะครับสภ.แม่กาที่อำเภอดอยเต่าที่เชียงใหม่เนี่ยก็มาตรวจสอบ มากับชุดพิสูจน์หลักฐานด้วย แน่นอนแล้วครับ
ก็ต้องยกถังพลาสติกสีน้ำเงินขนาดสองร้อยลิตรใบนี้ลงมาก่อน ข้างในมีศพอยู่นะฮะ
ร่างผู้เสียชีวิตเนี่ยเป็นผู้หญิงนะครับ ตอนที่ไปเจอเนี่ยตอนที่ยกถังออกเนี่ยลักษณะคือถูกจับนั่งยองๆอยู่นะฮะ
แล้วก็เอาถังเนี่ย ครอบเอาไว้นะครับท่านผู้ชมครับ อยู่บนเชิงตะกอนนะฮะ โอ้โห
นี่ไม่น่าเชื่อนะฮะ ว่าจะมีเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้เกิดขึ้นนะครับ
คือจากการตรวจสอบเนี่ยทำให้ทราบว่าผู้ตายนะครับทุกผู้ชมครับ ชื่อนางอาคอน นามสกุลสมคำ
อายุห้าสิบเก้าปีนะครับ นางอาคอนคนนี้นะฮะ เป็นคนในพื้นที่นะครับ
จากสภาพศพเบื้องต้นนะครับทุกผู้ชมครับที่พบเนี่ยมีบาดแผลมีรอยช้ำที่บริเวณคางซ้าย
ใบหน้าด้านขวามีรอยบวมด้วยแล้วก็ถูกยัดใส่ถังสองร้อยลิตร
เอาขึ้นเชิงตะกอนเอาไว้แล้วนะครับที่เมนที่สุสานสันบ่อเย็นบ้านสันบ่อเย็นนะฮะ
นางอาคอนนะครับ ลักษณะเหมือนกับถูกอำพลางคดีและเตรียมจะเผาแล้วนะครับ
ตอนที่ไปเจอเนี่ยในสภาพศพนะฮะ ใส่เสื้อคลุมแขนยาวสีขาวชมพูนะครับ
ด้านในใส่เสื้อยืดสีเขียวกางเกงขายาวสีดำนะฮะ
แล้วที่อยู่ในเมนเนี่ยที่มีถังครอบเอาไว้
ลักษณะนั่งยองนะฮะสภาพศพจัดท่าไว้อย่างนี้นะครับ
ไว้ในเชิงตะกอนแล้วนะครับเข้าไปในเมนแล้วนะครับของสุสานนะครับ
ชนะสูตรเบื้องต้นก็มีร่องรอยบาดแผลอยู่นะครับทุกผู้ชมครับ
ลักษณะการอำพลางศพ ของคนร้ายนะครับจับ
ผู้ตายนั่งยองบนเชิงตะกอนใช้ถังที่เป็นถังขนาดสองร้อยลิตร
ครอบลงไปแล้วก็ยัดไว้ในเมนนะครับส่วนขนาดของถังนะฮะ
ที่ใช้อำพลางศพนางอาคอนนะครับเป็นถังน้ำสองร้อยลิตร
ความสูงเก้าสิบห้าเซนติเมตร ปากถังเนี่ยกว้างหกสิบเซนติเมตร
ทีนี้ถ้าเทียบกับ นางอาคอนเนี่ยที่เป็นผู้หญิงเนี่ยนะครับ
เธอสูงประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดเซนติเมตร ค่ะ
ก็แน่นอนว่าก็ต้องจับยัดไว้ในลักษณะนั่งยองนะครับ
ตรวจสอบหลักฐานของผู้ตายนะครับที่เจอในที่เกิดเหตุนะครับ
นี่ฮะท่านผู้ชมครับมีหลักฐานแบบนี้นะครับ
ที่ตำรวจเจอนะครับมีกระเป๋าหนึ่งใบมีสร้อยทองหนึ่งเส้น
รองเท้าแตะหนึ่งคู่โทรศัพท์มือถือหนึ่งเครื่อง
เครื่องนี้สำคัญเลยนะฮะนี่คือจุดที่ทำให้เจอศพเลยนะฮะ
มีไฟแช็คหนึ่งอันกระเป๋าเงินหนึ่งใบ
มีเครื่องสำอางด้วยมีธนบัตรมีเงินเหรียญ
มีที่มัดผมและกุญแจรถ โทรศัพท์มือถือที่บอกว่า ค่ะ
ทำไมถึงสำคัญตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวเล่าให้ฟังนะครับ
นางอาคอนนะฮะจากการตรวจสอบประวัติก่อนจะเจอศพนะครับ
นางอาคอนหายออกไปจากบ้านในพื้นที่เนี่ยแหละนะครับที่อำเภอดอยเต่าจังหวัดเชียงใหม่เนี่ย
หายไปจากบ้านตั้งแต่ยี่สิบสองธันวาคมที่ผ่านมา ทีแรกเนี่ยที่บ้านก็นึกว่า
จะไปหาญาติที่อื่น นะฮะคิดว่าไปหาลูกสาวที่อยู่ที่ตัวเมืองเชียงใหม่หรือเปล่า ค่ะ
นะครับเพราะว่าบ้านอยู่ที่ตะบนโปงทุ่ง อำเภอดอยเต่าจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
อาจจะไปหาลูกสาวที่ตัวเมืองนะครับ ทีนี้ก็พยายามติดต่อสอบถามเพราะว่า
ไปตั้งแต่ยี่สิบสองธันวาคมนะฮะซึ่งปกติเขาจะอยู่กับแม่สองคน
นะที่หมู่บ้านที่พื้นที่ ยี่สิบสามธันวาคมแม่ของนางอาคอน
โทรศัพท์ไปหาหลาน ก็คือลูกสาวผู้ตายที่ตัวเมืองเชียงใหม่
แต่ว่าหลานเนี่ย บอกว่าแม่ไม่ได้มานะบอกว่าไม่ได้มาหา นะ ค่ะ
แล้วก็ติดต่อไม่ได้นะครับแม่ของนางอาคอนก็เลยไปแจ้งความนะครับ
ท่านผู้ชมครับ นะฮะ แม่ของนางอาคอนก็เลยไปแจ้งความเอาไว้นะครับ
เพราะว่าลูกของนางอาคอนเนี่ยบอกว่าไม่ได้มาหา จนกระทั่ง
เช้าวันที่ยี่สิบสี่ธันวาคมนะครับ ก็คือวันนี้นะฮะ
ประมาณเก้าโมงเช้าผู้ใหญ่บ้านกับชาวบ้านประมาณร้อยคนได้
ก็ช่วยกันออกตามหานางอาคอนนะฮะระหว่างที่ตามหาเนี่ย
หลังจากที่แม่วัยเก้าสิบปีของนางอาคอนเขาแจ้งเหตุเอาไว้เนี่ย
ใช่ค่ะ นะแจ้งความด้วยนะครับ ผู้ใหญ่บ้านลองโทรเข้าโทรศัพท์มือถือของนางอาคอน
ปรากฏว่ามันมีสัญญาณแล้วก็ได้ยินเสียงฮะ โอ้โหแล้วก็เดินหาตามเสียงค่ะ
ถูกต้องครับเขาก็เดินเดินเดินหาจนผ่านมาถึงเมนตรงเนี้ยฮะ
สุสานบ้านสรรบ่อเย็นน่ะตอนประมาณสิบเอ็ดนาฬิกา ค่ะ
ออกหาตอนเก้านาฬิกา ได้ยินเสียงโทรศัพท์มือถือ อื
ก็เลยเข้าไปดูที่เมน แล้วก็ เห็นถังพลาสติกสีน้ำเงินเนี่ย
วางอยู่ในเมน แต่เสียงโทรศัพท์ดังอยู่ตรงนั้นน่ะ
ในสภาพเสียชีวิตแล้วแล้วก็นั่งยองอยู่ถูกถังพลาสติกสีน้ำเงินใบนี้เนี่ยครอบอยู่

ก็เลยแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาตรวจสอบนะครับท่านผู้ชมครับ
เบื้องต้นเนี่ยตำรวจสันนิษฐานว่าสาเหตุของการฆาตกรรมเนี่ย
อาจจะมาจากปัญหาเรื่องของการ คับแค้นนะหรือว่าขัดแย้งผลประโยชน์ทางธุรกิจอะไรก็ได้นะครับ

แต่คาดว่าคนร้ายเนี่ยอย่างน้อยต้องมีสองคน น่าจะมีสองคนนะครับ
ทำร้ายนางอาคอนพอเขาเสียชีวิตแล้วก็อุ้มไปวางไว้บนเมนนะ
วางตรงเชิงตะกอนเลยนะฮะ ลักษณะจัดท่ายองแล้วก็เอาถังครอบเอาไว้
เชื่อว่าคนหนึ่งต้องจับร่างนางอาคอนอีกคนนึงก็เอาถังสองร้อยลิตรเนี่ยมาครอบ
แล้วเข็นผลักเข้าไปในเชิงตะกอนเตรียมจะเผาอำพลางคดี
แต่มันก็อาจจะเป็นไปได้ว่าช่วงนั้นน่าจะมีคนเนี่ยผ่านมาพอดี
หรือเตรียมอุปกรณ์มาไม่ครบเพราะว่าในเชิงตะกรเนี่ย
คือในที่เชิงตะกรที่ไปเจอตรงตอนไปเจอศพเนี่ย
ใต้เชิงตะกอนไม่มีถ่านไม่มีเชื้อเพลิงอะไรเลย
คนร้ายก็อาจจะแบบต้องไปหาแล้ว แล้วก็มีคนมาเจอศพก่อน
แต่มีอีกประเด็นนึงตำรวจยังไม่ได้ตัดทิ้งนะครับ
คือเรื่องชู้สาวหรือว่าความหึงห่วงนะครับ
เพราะว่านางอาคอนเองเนี่ยเขาก็เป็นผู้หญิงที่มีฐานะดี

ทางเจ้าหน้าที่ต้องไปสืบสวนสอบสวนหาสาเหตุที่แน่ชัดก่อนนะครับ
ก่อนอื่นก็ต้องไปติดตามจับกลุ่มตัวคนก่อเหตุให้ได้ก่อนด้วยนะครับ
ส่วนศพของนางอาคอนตอนนี้ส่งไปที่นิติเวศนะครับ
เพื่อชนะสูตรอย่างละเอียดก่อนนะครับ
หลังจากนั้นถึงจะให้ญาติเนี่ยรับศพไปบำเพ็ญกุศลทางศาสนากันต่อไปนะครับ
คุณผู้ชมคะทีมข่าวของเราได้ไปคุยกับลูกสาวของผู้เสียชีวิตด้วยนะคะ ครับ
นางสาววนิดาอุปการะอายุยี่สิบเจ็ดปี
เธอก็เล่าให้ฟังว่าเธอคือลูกสาวคนเดียวของผู้เสียชีวิตทำงานอยู่ที่เชียงใหม่
อยู่บ้านกับยายรู้ข่าวการหายตัวไปของแม่เมื่อเช้านี้เองค่ะ
ลูกสาวบอกว่า ไม่เคยมีเรื่องทะเลาะอะไรกับใครนะ
ยืนยันว่าแม่ไม่เคยทะเลาะกับใครแน่นอน
คนที่ทำกับแม่ถือว่าโหดเยี่ยมมากจริง
อยากให้ตำรวจหาตัวคนร้ายให้ได้เร็วที่สุด
ถ้าถ้าคนฆาตกรมันดูอยู่อยากจะฝากยังไงบ้าง ก็ถึงที่สุดประหารชีวิตเลยเจ้า

ตำรวจสพแม่กาตำรวจพิสูจน์หลักฐานเชียงใหม่ก็ต้องหาหลักฐานเพิ่มเติมละค่ะ
ไปที่บ้านของผู้เสียชีวิตด้วยนะคะเข้าไปตรวจสอบภายในบ้านบ้านเลขที่เจ็ดสิบห้าหมู่สองตำบลโป่งทุ่งอำเภอดอยเต่าจังหวัดเชียงใหม่
ในบ้านของผู้ตายมีหลักฐานหลายอย่างค่ะคุณผู้ชมที่ตำรวจและเจ้าหน้าที่เชื่อมั่นว่านี่คือเหตุฆาตกรรมที่เป็นฝีมือของคนใกล้ชิด ครับ
เป็นฝีมือของคนใกล้ชิดนี่คือบ้านของผู้ตายค่ะ มีรถเข็นที่มีเศษกระเทียมอยู่แบบนี้ค่ะ เจ้าหน้าที่เจอสิ่งของหลายอย่างนะคะ อ่า
เจอสิ่งที่มันไปตกอยู่ที่จุดที่พบศพอะค่ะ เจอเศษของเจออะไรที่บ้านแล้วมันเป็นเศษของเป็นชิ้นส่วนชิ้นเดียวกันลักษณะเดียวกันที่ไปเจอจุดที่พบศพนี่นะคะ บ้านของผู้ตายมีผ้าใบสีฟ้า ก็คล้ายๆกับจุดที่พบศพของผู้ตายมันมีสิ่งของหลาอืม ครับ อ่า ยอย่างที่เหมือนกับจากตรงนี้จากที่บ้านไปอยู่ตรงนั้นไปอยู่จุดที่พบศพบันทึกไว้หมดนะคะเจ้า
ที่ไปตรวจค้นโกดังเก็บกระเทียม ถังสองร้อยลิตรอยู่ในสภาพคว่ำถังอยู่มีอยู่สองใบแล้วมันคล้ายกันไหมคะ สีเหมือนกันเลย สีเหมือนกันเลย

ที่บ้านแล้วยกถังไปหรืออะไรยังไงเนี่ย ใช่เพราะว่าสิ่งของหลายอย่างที่อยู่ที่บ้านไปเจอที่จุดที่พบศพของผู้เสียชีวิตหลายอย่างมากจริงๆนี่นะคะเมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมาตำรวจชุดสืบสวนนำตัวผู้ต้องสงสัยมาสามคนค่ะ เป็นคนในครอบครัวค่ะ สามคนนี้นะคะไปเก็บ ดี เอ็น เอ จากตัวผู้ต้องสงสัย แต่สามคนนี้ให้การปฏิเสครับครับ อืม ครับ ธ บอกว่าไม่รู้ไม่เห็นกับเหตุการณ์ที่
ถังอยู่ในสภาพคว่างถังอยู่ในสภาพคว่างถังอยู่ในสภาพคว่างถังอยู่ในสภาพคว่างถังอยู่ในสภาพคว่างถังอยู่ในสภาพคว่างถังอยู่ในสภาพคว่างถังอยู่ในสภาพคว่างถังอยู่ในสภาพคว่างถังอยู่ในสภาพคว่างถังอยู่ในสภาพคว่างถังอยู่ในสภาพคว่างถังอยู่ในสภาพคว่างถังอยู่ในสภาพค